วอร์มขำวอร์มขา กรรไกร อ๋ออ๋อต้องวอร์มก่อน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

เรื่องราวของดนตรีนะฮะ

แล้วก็เมื่อเราได้ยินเสียงปั๊บ

ความฮาก็มาเพราะฉะนั้นติดตามได้ในช่วงของ
ตลอดข่าวขำ ตลอดข่าวขำๆวันนี้รวมความน่ารักคึก
มันมาฝากกันจะพริ้วไหวขนาดไหนไปชมกันครับ เริ่มจากฝูงเป็ดแก๊งนี้

ตัวนี้ดีๆครับที่เขามีสเต็ปการเดินแบบแดน
ที่แปลกแหวกกลุ่มแหมโยกขนาด

พี่เป็ดเขาจริงๆล่ะครับ ต่อกันที่สายโยกของพี่คนนี้อีกหนึ่งราย
ที่มันในเพลงอินในอารมณ์จนเป็นแบบนี้ล่ะครับ
เห็นแบบนี้แล้วก็ต้องบอกว่าเจ็บหนีอีกนานล่ะครับ

อีกนาน
ปิดท้ายด้วยสายแดนซ์รุ่นตัวจี๊ดในตำนาน

แต่น้องเขาก็แรงแซงดนตรีไว้ก่อนแบบนี้ล่ะครับ

ถ้าเทียบแบบว้าวแบบนี้เนี่ย
รอบหน้าขอโชว์เดียวได้ไหมล่ะครับแหม ละละละละ
ลมเลย สเต็ปไม่ธรรมดา